เผาวอดรถน้ำมัน

คือจากท้ายกระบะนะลามไปติดเสาไฟ

แล้วก็ลามไปติดบ้านไม้อีกสี่หลังสภาพแบบนี้
อยู่กลางเมืองนครสวรรค์อยู่ข้างโรงเรียนด้วย
แล้วดูสิควันดำที่มันขโมงแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นค่ะเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ซึ่งรถกระบะคันนี้จอดอยู่ตรงริมถนนมาตุลี
ข้างโรงเรียนแสงสวรรค์ที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วมันลามอะมันลามไปติดเสาไฟสายไฟแล้วก็บ้านไม้

ท้ายรถกระบะคันนี้เขามีถังทินเนอร์
มีน้ำมันเก่ารับซื้อมาจากแหล่งต่างอยู่ไง

ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงครึ่งนะถึงจะดับไฟได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตอนสี่โมงค่ะ

พี่นิรุธเนี่ยนะทำงานอยู่โรงกลึงฝั่งตรงข้าม
ได้ยินเสียงปีนปีนบีบแตร่ไล่กันมา

รุธ
ยินเสียงรถมันบีบแต่ไล่กันมาไง
แล้วลุกไปดูมันไม่มีไฟไหม้ติดท้ายรถกระบะมา
คนขับรถโดดลงแล้วไฟมันก็ลุกขึ้น
สายไฟเลยก็ลามเข้าไปใน ตึกแถวเขา

เห็นตอนแรกช่วยอะไรได้นี่ช่วยก่อน

และที่บอกไงว่าอยู่ข้างโรงเรียน
ถ้าลามไปที่โรงเรียนนี่จะมีความเสียหายมากกว่านี้
เอาบ้านเลขที่ของบ้านไม้ทั้งสี่หลังที่โดนไฟไหม้มาให้ดู
รวมถึงเลขทะเบียนรถกระบะคันนี้ด้วยนะคะ

ตำรวจที่สพเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะ
กำลังตามหาตัวคนขับเพราะอะไรรู้ไหมลืมบอกไป
พอหลังจากเกิดเหตุตัวคนขับรีบเปิดประตูออกมา

แต่เดี๋ยวต้องไปตามหาตัวคนขับกระบะมาสอบนะ
และความเสียหายของบ้านไม้สี่หลังข้าวของทั้งหมดเนี่ย
รวมแล้วมูลค่าความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทนะคะ